คือตอนนี้รวบตัวผู้ต้องหาได้แล้วแหละ
ชารุกจำได้ใช่ไหมที่ประคองประคองตู้แช่ท้ายกระบะ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมพอหลังจากชารุกถูกจับกุมตัวได้แล้วนะ เมื่อวาน ชารุก
เมื่อวานตำรวจสพหนองปลือเนี่ย
เอาตัวชารุกเนี่ยมาสอบปากคำ
คือออกจากห้องขังนะไปยื่นคำร้องฝากขัง
นี่ค่ะ จะไปยื่นคำร้องฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยา
คือสอบปากคำกันมาคืนวันพฤหัสต่อวันศุกร์
ตลอดทั้งคืนค่ะทนายความมาญาติมา
แล้วตอนสอบปากคำนะชารุกเครียดกังวล
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยว่าขอไปให้การในชั้นศาล
เราเล่าข่าวไปแล้วแหละว่าเขากลัวเขากลัวมากจริง
ระหว่างนั้นนักข่าวก็ได้คุยกับชารุกนะ
เขาก็ร้องไห้ด้วยเขาบอกแต่ว่าผมกลัว
ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ฆ่าเหมือนกับที่เราเล่าข่าวไง
เขาพูดว่าอะไรนะวันที่เกิดเหตุ
ชารุกรออยู่นอกบ้านรออยู่ สามสี่ ชั่วโมง
พอเข้าไปข้างในถึงเห็นว่าฮันสปีเตอร์นอนอยู่บนโซฟา
แล้วหลังจากนั้นโอลาฟเอาปืนมาเจาะหัว
แล้วก็ขู่เขาใช่ไหมแล้วก็ขู่จะฆ่าไปถึงครอบครัวด้วย
พี่ชายของชารุกบอกว่าน้องอยากขอความเป็นธรรม
ตอนนี้กลัวมากสิ่งที่กลัวที่สุดคืออะไรรู้ไหม
กลัวว่าถ้าเกิดว่าจะต้องไปเจอโอลาฟในเรือนจำ
จะโดนโอลาฟฆ่าปิดปากในเรือนจำไหม อุ้ย
กลัวขนาดนี้เลยฟังพี่ชายชารุค่ะ
ค่อนข้างกลัวมากแล้วก็ทั้งโดนขู่มาก่อนแล้ว
ทั้งครอบครัวแล้วก็คือเขาก็อยากได้ความเป็นธรรม
คือฝากทุกคนแบบช่วยกันตามเรื่อง
เพื่อแบบมอบความเป็นธรรมว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงกันแน่

ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับยังไม่ได้จะเข้าไปพบ
เดี๋ยวจะส่งหนังสือไปถึงท่านครับเรื่องขอความเป็นธรรม
ขออยากให้ช่วยดูแลเพราะเราก็ค่อนข้างที่จะห่วง

ไม่ว่าจะเป็นด้านในหรือคนด้านนอก นี่ไงกลัวทั้งหมดแหละด้านในก็คือห่วงน้องชายด้านนอกก็คือครอบ
นะคะพี่ชายของชารุกบอกเพทรากับโอลาฟเนี่ยนำตัวไปฝากขังศาลจังหวัดพัทยาเมื่อวันพฤหั
ที่ผ่านมาศาลก็ไม่ให้ประกันตัวนะคะ ก็ส่งไปที่เรือนจำพิเศษพัทยาเลยค่ะ ส่วนอีกคนนึงนางนิโค คนเช่า
อำพรางศพศาลให้ประกันตัวนะแต่ว่าก็ต้องถูกตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
นำตัวมากักไว้ก่อนเพราะว่าเขาไม่มีวีซ่า
โดนเพิกถอนไปก่อนหน้านี้นะคะ ครับ